ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะมีภาพเหตุการณ์ที่โอ้โหโหดมากนะคะ
ลานจอดรถในห้างแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ครับ
ผู้หญิงถูกผู้ชายโอ้โหกระหน่ำแทงค่ะจนอาการสาหัสต้องส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายจับตัวผู้ชายได้ผู้ชายบอกว่าก็เป็นเรื่องของความหึงหวง
พกมีดไปเฉยไม่ได้ตั้งใจจะไปแทงแต่พอคุยไม่รู้เรื่อง
ก็เลยกระหน่ำแทงเขาเลย นี่ค่ะเดี๋ยวไปดูภาพค่ะ โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรให้เดี๋ยวพี่ไปนั่งรถแล้วเดี๋ยวพี่โทรให้

มาจ้อยผมมีลางสังหรณ์อยู่แล้วว่ามันต้องมีเนี่ย
นี่นะคะในลานจอดรถนะคะ ห้างสรรพสินค้าในอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยค่ะภาพตามนี้เลย
ผู้หญิงที่ถูกแทงอายุยี่สิบสี่ค่ะ
ถูกแทงเข้าที่จมูกที่แก้มที่หลังกกหูที่ไหล่ที่กลางอก
เลือดไหลไม่หยุดอาการหนักนะคะ
ก็ต้องรีบประถมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
นี่ค่ะแล้วก็มีมีดยาวประมาณสิบนิ้วหนึ่งเล่ม
เลือดเต็มเลยตกอยู่ตรงนั้นด้วย
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
คนก่อเหตุเป็นผู้ชายหลังก่อเหตุก็ยังตะโกนร้อง
ส่งเสียงดังโวยวายคล้ายคนขาดสตินี่ค่ะ มีดที่ตกอยู่ครับ
คนก่อเหตุตะโกนร้องโวยวายแล้ววิ่งหนีด้วยนะคะ
แต่สุดท้ายคนเขาช่วยกันจับเอาไว้ได้
ตามภาพอย่างที่เห็นว่าในลานจอดรถก็มีคนอยู่หลายคนคนเยอะค่ะ
เขาช่วยกันจับคนก่อเหตุแล้วเรียกตำรวจให้มาจับตัวไปดำเนินคดีต่อ
นายพิพบไผ่อนุรักษ์พงศ์เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลเชียงใหม่บอกว่า
ตอนที่ไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะฝ่ายหญิงอาการหนักค่ะ
ก็คือที่หน้าเนี่ยแผลเต็มเลยตามตัวก็แผลเต็มเลย
เสียเลือดมากจนเบลอถามอะไรตอบไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
ก็ต้องรีบช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ น่าจะเป็นมีดมีด
พอไปถึงก็เห็นผู้บาดเจ็บนอน อยู่ตรงข้างเสา
ตรง ลานจอดรถมีบาดแผลอยู่ตรง จมูก
ตรง แก้ม กันหลัง หลังมันหลังหูนี่นะครับ
ก็มีตรงไหล่ แล้วก็นี่น่าจะมีตรงราว ตรงอกนี่

สภาพตอนนั้นคือเขาถามตอบรู้เรื่องหรือว่าเขาหมดสติ
ตอนนั้นเขาสลึมสลือครับ เสียเลือดเยอะเพราะชีพจรเต้นเบา เสียเลือดไปเยอะ
ก็เลยทำการปฐมพยาบาล แล้วก็ รีบนำส่งโรงพยาบาลสวนดอก
ไปคุยกับเพื่อนร่วมงานของฝ่ายหญิงที่ถูกแทงนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลมาว่าปกติก็จะเข้างานเจ็ดโมงเช้า
เลิกงานสามทุ่มช่วงวันที่เกิดเหตุนะคะ
เขาก็เก็บของปิดร้านเลิกงานก็แยกย้ายกันกลับ
ตัวฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะถูกฝ่ายชายเอามีดไล่แทง
ฝ่ายชายคนนี้เป็นแฟนเก่านะคะ
เพื่อนของคนเจ็บบอกว่าเป็นแฟนเก่าเพื่อนบอกไม่ทันสังเกต
ว่าตัวแฟนเก่าที่มาก่อเหตุเนี่ยเมาหรือเปล่า
แต่ลักษณะเหมือนคนขาดสติไม่รู้เรื่องอะค่ะอารวาสโวยวาย
สาเหตุตัวเพื่อนบอกเพื่อนก็ไม่รู้นะคะว่าเขามีปัญหาอะไรกัน
แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นฝ่ายชาย
ไม่เคยเห็นฝ่ายชายมาคูหรือมาพยายามทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงเลย
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองเชียงใหม่
คุมตัวฝ่ายชายที่ก่อเหตุมาสอบสวนเพิ่มนะคะ
ชื่อว่านายสิทธิพันธ์ค่ะอืมมาสอบสวนเพิ่ม
พกไปเฉยพกไปเฉยไม่ได้จะเอาไปก่อเหตุอะไร
แต่พอไปถึงลานจอดรถไปหาอดีตแฟนสาว
คุยกันคุยกันไม่รู้เรื่องโมโหเลยชักมีดออกมาแทงแฟนสาวไป

ไม่มีอะไรครับไปคุยแล้วก็ คุยกันแล้วก็ คุยกันไม่เข้าใจกันแล้วก็โมโหใส่เลย
มีดไปผมไม่ได้ทำอะไรครับ แล้วเห็นว่าไปดักรอน้องเขาจริงไหม ไม่ไม่ได้ดักรอครับแต่เข้าไปหาเขาเลยครับ

แล้วคือยังไงทำไมต้องแทงเขาขนาดนี้

นี่นะคะตัวผู้ต้องหาคือนายสิทธิพันธ์บ้านนาจรูน
ส่วนฝ่ายหญิงนะคะที่ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ตอนนี้อยู่ที่หอผู้ป่วยสังเกตอาการตอนนี้อาการดีขึ้น
คุณหมอบอกว่าพ้นขีดอันตรายแล้วปลอดภัยแล้วตอบได้ทุกอย่างค่ะ
แต่มีร่องรอยจากการถูกมีดแทงเนี่ยเป็นสิบแผลเลยนะคะคุณผู้ชม
ที่มือที่แขนที่หน้า
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณหมออนุญาตให้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้
ฝ่ายหญิงที่เป็นคนเจ็บเนี่ยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะ
ครับ เธอทำงานอยู่ที่ศูนย์อาหารภายในห้างสรรพสินค้าที่เกิดเหตุนะคะ
ก่อนเกิดเหตุช่วงบ่ายฝ่ายชายเนี่ยเคยคบกันครับ
เลิกกันไปแล้วเขาใช้คำว่าเป็นอดีตคนรัก มาเฝ้าเธอที่ที่ทำงานค่ะ
ซึ่งอยู่ที่บริเวณโซนอาหารน่ะนะคะพอเลิกงานเธอเอาขยะจากในร้านไปทิ้ง
ที่จุดทิ้งขยะของห้าง ฝ่ายชายเดินตามไป แล้วก็พูดว่า
ถ้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ก็ต้องตายจะยอมติดคุก
พูดแบบนี้เลยนะคะเธอบอกว่าก็เอาขยะไปทิ้งแล้วพยายามเดินหนี
แต่ฝ่ายชายมากระชากแขนดึงตัวเธอไปแล้วชักมีดออกมาจากกระเป๋ากางเกง
เสียบที่ท้องเธอเลยค่ะ แทงท้องเธอเลยยังดีนะมีพลเมืองดีมาเห็น โอ้โห
พยายามจะมาช่วยมาห้ามดึงฝ่ายชายที่ก่อเหตุอะดึงออกแต่ฝ่ายชายก็คลุ้มคลั่ง
ตะโกนโวยวายอลวาดเหมือนคนขาดสติอะค่ะสุดท้ายพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์
ช่วยจับตัวฝ่ายชายเอาไว้นะคะ
ตอนแรกหนูก็คิดว่าเป็นมีดปลอมอะค่ะ แล้วครั้งที่สองมันก็มันก็ไม่เจ็บ
ครั้งที่สามมันเจ็บหนูก็เลยผลักเขาแล้วทีนี้หนูก็เลยวิ่งมา
พอวิ่งมาเขาก็เอามีดฟันแล้วก็มาโดนตรงแขนนะคะ
ทีนี้ หนูก็ล้มตอนหนูล้มเขาก็ตามมาทางตรงนั้นแล้วแบบเขาก็ เอามีดฟัน ตรง คอด้วย
แล้วก็ข้างหลัง แล้วทีนี้เขาก็จะปาดคอด้วยค่ะ
แล้วก็หนูก็เลยจับมีดไว้ ทีนี้ก็มีคนมาช่วย

พนักงานสอบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ
พรุ่งนี้นำตัวไปฝากค้างต่อสารจังหวัดเชียงใหม่
ส่วนตัวฝ่ายหญิงที่บาดเจ็บคุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว
ก็จะกลับบ้านที่อำเภอลีจังหวัดลำพูนค่ะ
เรื่องของคดีความก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ